ช่วงนี้มาติดตามสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
ถึงแม้ว่าจะมีความชัดเจนว่าวันที่เจ็ดสิงหาคม
เป็นวันการออกมาลงเสียงประชามติร่างรัฐมนูล
ถ้าวุ่นวายมากนักก็ไม่ต้องทำเลยดีกว่าไหม

ขีดเส้นใต้ประโยคนี้เพราะว่าทำให้หลายคนสะเทือนเหมือนกัน
วันนี้ครับบรรดาคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เห็นตรงกันว่า
มีโอกาสมากครับที่ท่านนายกจะไม่ให้ทำประชามติในเรื่องนี้
ติดตามพร้อมกันนะครับในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองครับ
ก่อนถึงวันทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ เจ็ด สิงหาคม
ดูเหมือนว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างมีนัยยะสำคัญของพรรคเพื่อไทยออกมา
นายกรัฐมนตรีออกมาพูดชัดเจนเป็นครั้งแรกว่า
ทักษิณอยู่เบื้องหลัง และพูดเลยว่า ครับ
ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำหมายถึงประชามติ
ถ้าหากมีความวุ่นวายเกิดขึ้นแบบนี้ทำประชามติไม่ได้ก็ไม่ต้องทำดีกว่า
ไม่ทำประชามติได้เหรอคะ?
ได้ครับ แต่ว่า จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญของคสชเนี่ยฉบับชั่วคราวเนี่ย ที่ใช้อยู่นั้นกำหนดให้ต้องทำ
ถ้าไม่ทำก็ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เอาละไอ้กรรมวิธีทางกฎหมาย ถ้าหากมันจำเป็น ทำไม่ได้เนี่ย ก็คงไม่มีอะไรยาก
เพราะสภาแล้วก็อำนาจก็เต็มๆของคสช.อยู่แล้วล่ะครับ
ตอนนี้เมื่อออกจากปาก หมายเลขหนึ่งของอำนาจพิเศษ พลเอกประยุทธ์นะฮะ
ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำเนี่ย แค่สั้นๆ แล้วก็ พูดในโอกาสเดียวกับระบุว่า
อดีตนายกทักษิณ อยู่เบื้องหลังล็อบบี้ยึด
ก็พอดีกับ บรรยากาศของการ แสดงความคิดเห็นแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ
เรื่องทำประชามติอะไรเงี้ย นะฮะกรณีของคุณไก่วัฒนา ก็อาจจะกดดันอะไรต่ออะไรนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้ ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ท่านมีข่าวกรองอะไร ท่านมีข้อมูลอะไร
ท่านถึงต้องหลุดพูดเปิดออกมาตรงๆอย่างนี้เจตนาหรือเปล่า
หรือว่าหงุดหงิดแล้วก็กรอนพาไป
ถ้ามีความวุ่นวายเกิดขึ้น จะไม่ทำประชามติ ครับ
ความวุ่นวายที่ว่านี้ต้องวุ่นวายถึงขั้นไหนคะถึงจะไม่ทำประชามติได้
นั่นสิครับตรงนี้น่าคิดครับ
จริงแล้วฝ่ายความมั่นคงเองนั่นแหละ
จะต้องเป็นผู้กำหนดว่ามันจะต้องถึงระดับไหน
ต้องจราจนวุ่นวายเลือดตกยางออก
ระหว่าง การเดินทางไปสู่วันทำประชามติหรือไม่
ถ้ามันถึงขั้นนั้นจำเป็นต้องระงับ
เราก็ไม่มีทางเลือกเพราะว่า สถานการณ์แบบนั้น

คือพักการเมืองทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย

เลือกตั้งแล้วจะได้อำนาจรัฐแค่ไหนเนี่ย
ค่อยไปสู้กันอีกตั้งอีกอีกยกหนึ่งนะฮะ
ปัญหาเหล่านี้ผมมองไปเห็นว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่ารำคาญ
ผมก็เห็นใจนายกนะว่า ต้องแบกรับภาระอะไรทั้งหลายทั้งปวง
แล้วมีแต่เรื่องให้ยุ่งเหยิงให้ปวดหัวให้ต้องหุดหงิดอยู่เรื่อย
จนทำให้ภาพพจน์ตัวท่านก็ไม่ค่อยดีนักนะครับ
แต่ในสังคมไทยเราจริงแล้วเนี่ยก็มีพูดกันก็ถูกอย่างหนึ่งก็คือ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเต้นมาร้องมาโวยวายอะไรกันเนี่ยมันก็คือเรื่องของนักการเมือง
อาจจะมีสื่อมีส่วนประกอบ ประชาชนจริงๆเขาไม่ได้ มามีอะไรนักหนากับไอ้เรื่องเหล่านี้เลยนะครับ
ถ้าเมื่อถึงเวลาจะให้ไปลงประชามติเขาก็ไปลงประชามติจะไปเลือกตั้งเขาก็ไปเลือกตั้ง
แล้วผลออกมาอย่างไรเนี่ยนะฮะมันก็ต้องเป็นเรื่องของบ้านของเมืองนะฮะ
จริงแล้วความจริงของเรื่องนี้ก็คือท่านนายกจะว่าหลุดหรือไม่หลุดก็ไม่รู้
แต่ว่าท่านนายกพูดความจริงนะเรื่องคุณทักษิณอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งเนี่ยเป็นความจริงที่รู้กันอยู่ในอกทุกคน
แต่ใครจะกล้าพูดจะเกรงใจไม่พูดหรือจะอะไรจริงๆแล้วปัญหามันคืออยู่ตรงเนี้ย พูด กันสักที อุ้แต่ทำไมครั้งนี้ท่านนายกกล้าพูดออกมาเลยคะพี่ธงชัย คือพูดไปเลย ถึงเวลาแล้ว ก็ไม่เห็นอะไรจะต้องกลัวเนี่ยครับ ก็พูดไปเลยเอาความ จริงมาพูด ใช่มาพูดมาเผชิญหน้ากันว่าเอาเอายังไงก็เอากันนะฮะ ท่านนายกพูดอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า อยากเห็นความสงบไหม ในบ้านในเมืองเนี่ยค่ะ อืม
ชนเขาด้วย เราไม่คิดเลยว่าปีนี้เป็นปี
รัฐบาลเองก็หยุดเรื่องหงุดหงิดเรื่องอื่นมาให้ความสำคัญเรื่องนี้ด้วย

หรืออีกเดือนถัดไปอีกสองเดือนเดือนสิงหาคม
วันเฉลิมพระชนพรรษาของสมเด็จ

ซึ่งเป็นงานใหญ่ที่ควรจะปลื้มปิติ
ควรที่จะต้องช่วยกันทำอะไรต่ออะไรนะครับ

มาช่วยกันทำผลักดันสองงานนี้ให้ยิ่งใหญ่
ครับ จริง ๆ แล้วเพื่อไทยอยากให้มี
ประชามติไหมคะคสชเองอยากให้มี

รณรงค์ไม่ให้มีประชามติเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ

ส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะฮะ
พรรคเพื่อไทยนักการเมืองเนี่ยไม่ว่าพรรคไหนนะ
ไม่ว่าพักไหนอยากที่จะเลือกตั้งเท่านั้น
เกิดขึ้นมาเป็นนักการเมืองก็อยากจะลงเลือกตั้ง
รอเวลาที่จะ ลงเลือกตั้งประชาชนเอง
ก็อยากจะลงเลือกตั้งอยากจะหย่อนบัตรแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะมีรัฐมนุนออกมารูปแบบไหน

การมีเลือกตั้งเนี่ยทุกอย่างดูจะดีกว่า

สถานการณ์ตอนนี้พูดอะไรก็ไม่ได้แสดงออกอะไรก็ไม่ได้

ก็สามารถแสดงออกทางการเมืองได้มากขึ้นเต็มที่เต็มที่มากขึ้นนะครับ

ถ้าทำประชามติถ้าเลือกตั้ง เขาได้แน่อืม

ในการไม่อยากจะให้มีการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญอยู่
เกิดคำถามเรื่องของเอกภาพของพรรคเพื่อไทยด้วยไหมคะ?
ไม่หรอกผมว่าอันนี้มันลีลา
ไม่มีนะครับนักการเมืองเนี่ยว่าใครคนไหนเนี่ยนะฮะ
แม้กระทั่งคุณทักษิณเองโวยโวยโวยเนี่ยอยากเลือกตั้งเท่านั้นแหละ
เลือกตั้งเข้ามาแล้วได้เป็นผู้แทนแล้ว
เดี๋ยวนี้นะครับพูดแค่ประโยคสองประโยคยังถูกไปอบรมแล้ว
เลือกตั้งดีกว่าใช่ไหมคิดว่ายังไงก็ต้องไปสู่จุดนั้น
พี่ลิขิตคะแต่ถ้าไม่ได้มีการจัดทำประชามติจ
เหมือนที่ท่านนายกบอกว่าทำไม่ได้ก็ไม่ทำเนี่ยนะคะ
จะเกิดอะไรขึ้นกระแสกดดันจากต่างชาติจากนานาชาติ

มันก็แน่นอนเพราะว่าคุณไม่ได้ทำตามรถแบบที่บอกไว้
เพราะว่านี่เป็นกำหนดไว้ในรัฐมนูญฉบับชั่วคราว
ฉะนั้นเนี่ย มันก็คงจะยุ่งยากนะบ้านเมืองเรา
แต่ว่าถ้าเรามองถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ก็เหมือนอย่างที่มีนักวิเคราะห์การเมืองบางคนบอกว่า
การทำประชามติเนี่ยอย่าให้มันเป็น เรื่องการต่อสู้ของสองขั้วอำนาจ

เพราะว่านั่นคือความจริงของการเมืองประเทศไทย
หัวหน้าคอสช ต้องการที่จะเข้าไปสู่อำนาจ

ค้าน หรือแม้แต่ที่ปราโมทเขาบอกว่าอยากเลือกตั้งอันนั้นก็เป็นอีกอย่าง
ทำให้เห็นว่าคุณไม่สามารถจะทำให้บ้านเมืองสงบได้นะ
แต่เขามีอำนาจทางการเมือง ที่ที่สามารถจะต่อรองที่จะมีพลังประชาชนออกมาแสดงออกอะไรได้มาก
ในทางกลับกันในคอสชเนี่ย เขาก็เขาก็ยังมองว่าอยากให้ประชามติผ่านหรือเปล่า
เพราะว่า โดยการสำรวจข้อมูลอะไรต่างๆเขาคิดว่ายังไง พรรคเพื่อไทยก็ยังได้เสียง ได้เสียงมาก ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเล่นบทว่าต้องเดินตามรถแบบแล้วก็เพื่อให้ประชามติผ่าน
อันนี้เป็นการแสดงออกทางสาธารณะนะ แต่ใจจริงๆไม่รู้ว่าอยากให้ผ่านหรือเปล่า
เพราะว่าถ้ามันออกมาแล้วเนี่ย ค่ะ มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ ที่คสชคาดหวังว่า

ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดไปถึงที่สุดเนี่ย
สองฝ่ายเนี่ยก็อะไรก็ได้

ถ้าจับสัญญาณกันจริงๆจากท่านนายกประยุทธ์เนี่ยนะคะ คือตอนนี้ รอจังหวะไหม
ให้มีความวุ่นวายมากกว่านี้ให้ประชาชนออกมาเรียกร้องเอง
ประกาศใช้รัฐธรรมนูลไปเลยไม่ต้องประชามติ
มันมันเป็นไปถึงขั้นนั้นขนาดนั้นไหมคะพี่สุนทรคะ
ผมไม่คิดว่าจะเป็นเป้าประสงค์ที่พลเอกประยุทธ์หรือคอสชจะต้องการ
ที่จะไม่ทำประชามตินะครับ เพราะว่า โดยหลักเนี่ยประชามติคือความชอบธรรม
ที่ได้จากประชาชนนะครับไอ้ที่บอกว่าทำไม่ได้ก็ไม่ทำเนี่ยผม
ผมคิดว่า ความเป็นไปได้ที่จะไม่ทำเนี่ยน้อยมาก

มันจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่ทำไม่ได้จริง

มันจะสูญเสียมันจะไปกันใหญ่อะไรเงี้ยนะฮะ ตอนนี้มาพูดถึงการเข้าสู่อำนาจรัฐ นะฮะเรื่องเลือกตั้งก็พวกเราก็
มองทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว ว่านักเลือกตั้งนักการเมืองเนี่ย เขาสนามเลือกตั้งเนี่ยเป็นสมรภูมิที่ที่เขาจำเป็นต้องไปให้ถึง

องค์ประกอบสนับสนุนอะไรสำหรับวิถีชีวิต
ระบบนิเวศทางการเมืองของเขาเนี่ยมากมาย นะครับ
แต่ผมมองว่าการต่อสู้ของคุณทักษิณ
เท่าที่จับสัญญาณมาตลอดเนี่ย

เขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อเข้าสู่อำนาจรัฐอย่างเดียว
เขาต่อสู้เพื่อ ล้างความผิด
เพื่อใช้อำนาจใช้เสียงข้างมากเนี่ย
ไปล้างความผิดไปปลดล็อกให้เขากลับบ้านเท่ๆ
ไอ้เจตจำนงตรงนี้ของเขายังดำรงอยู่เหนียวแน่น

ตอนที่สามที่สี่ก็อนุมัติกฎหมายกันอยู่

ผมว่าอดีตนายกยิ่งรักยังอยู่นะวันนี้ นะครับ
ผมอยากจะชี้ให้เห็นชัดตรงนี้ว่า
ความต้องการของคุณทักษิณนั้น
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ได้อำนาจรัฐแล้ว
ไม่สามารถสนองต่อความต้องการเขาได้

แล้วเขาก็ต้องพยายามเข้าสู่อำนาจรัฐให้ได้
ไม่ว่าทางหนึ่งก็ทางใด
อันนี้อันนี้เป็นเป้าประสงค์ที่ชัดเจนมาตลอด

เมื่อเปิดกันตรงไปตรงมาอย่างนี้แล้วเนี่ย
น่าคิดนะครับ ว่าหวยจะออกอะไร
ได้เวลาแล้วครับได้เวลาหวยจะออกแล้วผมคิดว่าอย่างนั้น
ทำประชามติหรือไม่ทำประชามติ
จะส่งผลต่ออดีตนายกทักษิณ
กลับมาอย่างเท่ยังไงคะพี่ธงชัยคะ
ก็ปัญหาที่เราพูดกันอยู่นี้ก็คือ
การช่วงชิงอำนาจรัฐเนี่ยก็อย่างที่ว่า
คือแท้ที่จริงแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ
เมื่อตั้งเป้าว่าจะชิงอำนาจรัฐกันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
แทนที่จะคิดถึงประโยชน์ของประเทศ
แทนจะคิดถึงความสงบสุขของประชาชน
มันจะทำให้บ้านเมืองนี้วังเวงนะครับ
แต่จริงแล้วปัญหาทุกปัญหามันแก้ได้นะครับ
ทุกคนก็พูดกันอยู่เสมอจนผมได้ยินมาซ้ำซากแล้วว่า
เลือกตั้งเมื่อไหร่เพื่อไทยชนะแน่นะครับ
ปัญหามันแก้ได้ ให้ไม่ชนะก็ได้

เช่นไม่มีพักการเมือง ก็จะไม่มีพักไหนมาชนะ
ก็เลือกตั้งกันไปนะครับ
ไม่มีพักการเมืองเอาละเริ่มต้นอันที่หนึ่งนะครับ ค่ะ
ก็มีเลือกตั้งไหมมี นะฮะ
หรือจะเสนอข้อเสนอที่แปลกใหม่เช่น

มาเริ่มต้นการเมืองน้ำใหม่บริสุทธิ์ใสแจ๋ว
คนที่เคยเล่นการเมืองเป็นสอสอมาแล้วไม่มีสิทธิ์สมัครสอสอ
เอาน้ำใหม่กันมาเลยคุณจะส่งลูกหลานบริวารอะไรมา
คนใหม่ๆมาสู้กันได้จับตาเอ็กซเรย์ตั้งแต่เริ่มต้นกอไก่ นะครับ
ขณะเดียวกันวุฒิสภาที่จะตั้งขึ้นมาใหม่
พวกสภานิติบัญญัติสนชสปทหยุด

ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดเป็นเรื่องตลกนะ
ดูเหมือนว่าจะตลกไม่ใช่ตลบบ้านแต่เป็นตลกการเมืองไปซะแล้ว
แต่ว่า สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นก็ได้
โปรดติดตามตอนต่อไป